คุณผู้ชมครับล่าสุดมีคำเตือนออกมาจากกรมอุทธกษาตนะครับ
นุนไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับรีบขนข้าวของเอาไว้บน
ที่สูงเพื่อความปลอดภัยนะครับขณะที่จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่
ผ่านมาก็ทำให้วันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่น้ำท่วมทั่วกรุงกว่า ห้าสิบ จุดครับ
จากกรณีที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากปกคลุมทั่วกรุงเทพมหานครตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครับจนถึงเช้าตรู่ของวันนี้ประมาณหกโมงเช้า
ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายเขตของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่ช่วงหน้าโรงพยาบาลวิภาวดีไปจนถึงดินแดงเลยครับ
ณจุดนี้มีน้ำท่วมขังสูงกว่าหกสิบเซนติเมตรทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกทำให้รถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
มีรถจอดติดจำนวนมากครับอีกทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลก็จอดเสียเป็นระยะด้วยโดยเฉพาะช่วงห้าแยกลาดพร้าวซึ่งมีการก่อสร้างตลอดเส้นทางครับ
นายณรงค์เรืองศรีรองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะครับว่าช่วงเวลาประมาณตีสองครับหรือว่า สองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเนี่ยมีรายงานน้ำท่วมขังถึง ยี่สิบเอ็ด จุด ก็คือที่บริเวณห้าแยกณระนองสวนพลูดินแดงและที่หนักที่สุดก็อยู่ที่เขตพระนครสนามหลวงวัดปริมาณน้ำฝนได้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามิลลิเมตรทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งระบายน้ำแต่ฝนนั้นก็ยังคงตกทุกจุดที่มีปัญหาส่วนบริเวณถนนราชดำเนินในครับ
ท่วมแต่ว่าเร่งดำเนินการระบายน้ำปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แต่ที่ท่วมขังหนักสุดก็คือดินแดงแล้วครับ แล้วก็สุขุมวิทจตุจักรของกรุงเทพมหานครชั้นในด้วยนะครับ รายงานจากสำนักการระบายน้ำพบว่ามีปริมาณฝนสูงสุดที่สำนักงานเขตพระนครครับวัดได้ สองร้อยสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร รองลงมาก็คือที่สถานีสูบน้ำภาษี
เจริญ เขตภาษีเจริญครับปริมาณเนี่ยสองร้อยสิบสี่มิลลิเมตรขณะที่สถานีสูบน้ำคลองมอนเขตบางกอกน้อยสองร้อยแปดมิลลิเมตรครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้กล่าวขอโทษประชาชนที่ต้องเดือดร้อนกับปัญหาน้ำท่วมขังกว่า ห้าสิบ จุด แต่เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมามีค่อนข้างสูงค่ะ ถึง สองร้อยสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ถือว่าอยู่ในระดับวิกฤต ประกอบกับน้ำในคลองก็

ก็จะทำให้การระบาย ของเราช้าทั้งๆที่เราก็มีอุปกรณ์ในการสูบแล้วก็มีเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือครบครันนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับฝนมันตกมากจริงๆผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า แต่ขณะนี้เนี่ยเมื่อคืนตอนหลังจากฝนหยุดตอนสี่นาฬิกาเนี่ยทั้งหมดห้าสิบห้าจุดนะครับจุดวิกฤตที่น้ำท่วม แต่ถึงมาประมาณสักเก้าโมงก็เหลือประมาณสามสิบจุดแล้วประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ยเหลือประมาณสิบ สิบหกจุดน้ำที่เราระบายได้

นวิภาวดีฝั่งขาเข้าตั้งแต่ลงด่วนดินแดงมาเลยนะคะ
มาจนถึงสุธิศาลลาดพร้าวทั้งช่องทางด่วนช่องทางคู่ขนาน
เพราะว่าปริมาณน้ำท่วมขังสูงรถเล็กไม่สามารถผ่านได้
รวมถึงบริเวณหน้าสำนักงานเขตจตุจักรค่ะ
่งหน้า๕แยกลาดพร้าวบกจรก็แนะให้ใช้เส้นทางขาเข้า
จากรังสิตดอนเมืองให้ขึ้นทางยกระดับโทเว
ช่วงด่านหลักสี่หรือว่าด่านแจ้งวัฒนะนะคะ
รถเล็กเลี่ยงเลยวิภาวดีขาเข้า
เพราะว่ามีน้ำท่วมถนนจนถึงประมาณช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
การจราจรบนถนนวิภาวดีเกือบตลอดสาย
สามารถกลับมาสัญจรได้อย่างคล่องตัวตามปกติอีกครั้ง
แต่ตอนนี้ฝนตกลงมานะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์คืนนี้ด้วยว่าจะเป็นอย่างไร
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับคุณคุปตนันหนุ่มพยากร

ช่วงสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มซึ่ง ตอนนี้ก็เลยช่วงนั้นไปแล้วนะคะ อืมใช่ครับ
มาดูคำเตือนหน่อยคุณผู้ชมครับมีคำเตือนมาจากกรมอุทธกษาตกองทัพเรือครับ
ออกแถลงการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดตามข่าวสารให้ดีครับและเฝ้าระวังผลกระทบในช่วง สองถึงสาม วันนี้อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าสภาวะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ด โมง และบ่ายสองถึงสองทุ่ม
ตลอดทั้งเดือนนี้ครับจะเป็นช่วงที่มีน้ำทะเลหนุนสูงตามธรรมชาติ
ทำให้ช่วงนี้ระดับน้ำในแม่น้ำจะมีปริมาณมากกว่าปกติ
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาต้องเฝ้าระวัง
พร้อมรับมือหากเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นมา
ซึ่งในขณะนี้กรุงเทพมหานครก็ได้มีการเตรียมการช่วยเหลือในด้านต่างเอาไว้แล้วครับ
เช่นการวางกระสอบทรายในแนวฟันหลอการสร้างสะพานไม้เป็นทางเดินเข้าออกชุมชนนะครับ
แล้วก็แจ้งเตือนให้แก่ประชาชนเฝ้าระวังชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำจำนวน สิบแปด ชุมชน
รวม สี่ร้อยสามสิบ หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบด้วยครับ